ยุฤดูร้อนที่นครสวรรค์ล่อเอาอ่วมเลย
เสาไฟหักต้นไม้โค้น
และไอ้สาราริมทางคุณผู้ชมอยู่ริมถนนเนี่ยนะครับ
มันพังลงมามันพังลงมาแล้วเนี่ย
คาดว่าคือหมาเนี่ย
มันคงไปคลอดลูกออกลูกอยู่ใต้นี้

เกิดขึ้นที่หมู่สิบเอ็ดตะบนหนองหลวงอำเภอท่าตะโก
จังหวัดนครสวรรค์ นะครับ
ริมถนนสายตากฟ้าธาตะโกหนึ่งหนึ่งสี่ห้านี่แหละ
เสาไฟมันหักต้นไม้มันโค้นเต็นต์เอ่ย
สาราที่พักเอ้ยมันพังถล่มลงมานะครับ
เป็นสาราริมทางแม่หมาก็เดินวนเวียนวนเวียนวนเวียน
จนคนสงสัยนะครับคนก็ไปช่วยหาแล้วคราวนี้
ไปเจอหมาน้อยหนึ่งตัวฮะอยู่ใต้นั้นครับ
พอเอาขึ้นมานะครับแม่หมามันแสดงอาการดีใจนะฮะ
ดีใจมันร้องหงิงเนี่ยมันร้องไงนะ
มันร้องอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮะ อะก๊อป แม่ก็ช่างโยนมาให้ผมทำเสียง
คือมันผิดธรรมชาติใช่ไหมก๊อฟธรรมดาหมาลูกอ่อนมันห่วงลูกใช่ไหม

แต่นี่พอคนไปช่วยลูกมันนะโอ้โหมันดีใจนะ

ถ้าเป็นปกติทั่วไปอย่าเข้าไปใกล้นะมันกัดเอานะ
ผู้ชายคนหนึ่งที่เขามุดเข้าไปช่วย

เขาฝากไว้ให้คีสครับคุณผู้ชมฮะ
เขาบอกว่าหมามันยักษ์รักลูกของมันเลย
คนดูเอาไว้นะอย่าทิ้งลูกนี่ไง
คลอดลูกมาปุ๊บเอาไปทิ้งตามข้างทางเนอะ
ค่ะก็มุมหนึ่งเป็นภาพประทับใจนะคะ
แต่ว่าความเสียหายก็ต้องช่วยเหลือเยียวยากันต่อไปนะคะ
ส่วนที่จังหวัดพยาวก็ถล่มเหมือนกันค่ะ
โดนถล่มเหมือนกันนะฮะสำหรับพายุฤดูร้อน
พัดพามาในพื้นที่ตำบลเวียงแล้วก็ตำบลบ้านต่ำนะคะ
ต้นไม้เนี่ยหักโค้นบ้านเรือนประชาชนดูสภาพค่ะ
พังยับแบบนี้นะคะที่สำคัญไฟฟ้าในพื้นที่เนี่ย
ดับหลายชั่วโมงคนในพื้นที่ก็ได้รับความเดือดร้อน

โอ้คุณแล้วมีภาพภาพหนึ่งค่ะ
คุณรัตนาพรเทพตุ่นเล่าให้ฟังบอกว่า

เกิดฝนตกลมแรงเป็นพายุนะ
พัดถล่มในพื้นที่แล้วพายุเนี่ยมัน
พัดเอาสาลาเหล็กที่อยู่ข้างกว้านพยาวเนี่ย

แล้วมันกระแทกกับบ้านเรือนของประชาชน

ทุกคนต้องหนีตายกันจ้าละวัน
หลังจากที่พายุสงบลงไปสำรวจตรวจสอบ

เนี่ยโครงเหล็กมันพัดไปถล่มบ้านของชาวบ้านแบบนี้
ไปสำรวจตรวจสอบความเสียหาย
หลังจากที่พายุหยุดแล้ว

รถรถได้รับความเสียหายสองคัน
บ้านเรือนประชาชนพังเสียหายไปห้าหลังคาเรือนด้วยกัน

ไม่มีค่ะเคราะห์ดีมากเลยนะคะ
เอาล่ะไม่เป็นไรค่ะบ้านเสียหาย
รถยนต์เสียหายมันซ่อมได้
คนรอดปลอดภัยดีแล้วนะคะ

ก็มีลมพัดกระหน่ำเข้าไปที่บริเวณถนน
พระหลโยธินสายตัวเมืองนะฮะ
ตำบลร่องห้านะครับอำเภอเมืองพยาว
ทำให้น้ำท่วมขังถนนแล้วก็ต้นไม้หักโค้นนะฮะ
ป้ายอาคารร้านค้าต่างพังลงมาครับ
บ้านเรือนก็พังเสาไฟส่องสว่างริมทางก็พังครับ
หักโค้นมาชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ขณะที่ฝนตกลมแรงเนี่ยนะฮะ

ได้ยินเสียงเหมือนรถชนกันวิ่งออกไปดู

เขาบอกว่าเป็นเสาไฟกริ่งรูปปั้นพญานาคโค้นล้มลงมา

เขาบอกว่าลมที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย
เหนือเขาเรียกว่าลมปีใหม่นะฮะ

โดยเฉพาะในวันปีใหม่ไทยคือวันสงกราน

วันที่สิบสามเมษายนเมื่อวานนี้
หรือว่าเป็นวันสังขารล่อง
อันนี้เป็นชาวเหนือเขาเรียกกันแบบนี้
มันก็สร้างความเสียหายหลายพื้นที่เลยนะฮะ

อย่าชะล่าใจนะคะวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกอยู่นะคะฝนตกแบบนี้ขับรถขับราต้องระมัดระวังด้วยเพราะบางพื้นที่เนี่ยฝนตกถนนลื่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ